ปีใหม่ไทยเนี่ยกำลังมาถึงแล้วเนี่ยนะ
วันนี้คุณผู้ชมเราก็เลยอยากจะมีการแนะนำวัดห้าวัดห้าสีแต่ละวัดเนี่ย

ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ตลอดข่าววันนี้ขอเอาใจสายบุญ
ที่รักการท่องเที่ยวและถ่ายภาพโดยเฉพาะ
เราได้รวบรวมวัดที่มีสีสวยโดดเด่นทั่วเมืองไทยมาฝากกันค่ะ
รับรองเลยว่านอกจากจะได้เติมแต้มบุญแล้ว
ในทุกที่ยังได้รูปสวยๆไปประดับ เฟซบุ๊ก และอินสตาแกรมอีกด้วย
เริ่มต้นกันที่วัดสีชมพู วัดแก้วพิจิตรจังหวัดปราจีนบุรี
วัดแก้วพิจิตรเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญประจำจังหวัดค่ะ
ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองริมแม่น้ำปราจีนบุรี
ไม่ไกลจากตึกอภัยภูเบศรความโดดเด่นก็คือ อุโบสถที่มีการบูรณะใหม่
จากเดิมสีขาวให้เป็นสีแดงอิฐและสีชมพู มีลวดลายแกะสลักที่งดงาม
ตัวอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทย จีน ยุโรป และขอม
ที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวค่ะ
ต่อกันที่วัดสีเหลือง วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
บนเกาะลอยตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฝั่งตรงข้ามพระราชวังบางปะอินค่ะ
โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ
เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุทธกนิกาย
เพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอิน
โดยใช้สถาปัตยกรรมในแบบโกธิกและเลียนแบบโบสถ์ของศาสนาคริสต์ในการก่อสร้าง
และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพระอุโบสถนั่นเอง
ลักษณะเด่นคือมียอดแหลมสูง
ผนังพระอุโบสถประกอบด้วยกระจกสีประดับอย่างสวยงาม
ภายในประดิษฐานพระพุทธนรมนทันโมภาสเป็นพระประธาน

ฝาผนังโบสถ์ด้านหน้าพระประธานเป็นภาพประดิษฐ์กระจกสี
เป็นพระบรมชายาลักษณ์ของรัชกาลที่ ห้า
ถือเป็นวัดที่งดงามมากอีกที่หนึ่งค่ะ
ไปต่อกันที่อุโบสถสีทองวัดปากน้ำโจ้โลจังหวัดฉะเชิงเทรา
วัดปากน้ำโจโลตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เรียกได้ว่าเป็นพระอุโบสถสีทองที่สวยงามที่สุดเพียงแห่งเดียวในเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวฉะเชิงเทราให้ความเคารพนับถือกันมานาน
สมัยแรกเริ่มที่สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช
ครั้งเมื่อเสด็จนำทัพไปตีเมืองจันทบุรี
ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าวัดโจโลเพราะว่าสมัยก่อนแม่น้ำหน้าวัดมีปลากระพงชุกชุม
ซึ่งชาวจีนเรียกปลากระพงว่าโจ้โหลจึงเป็นที่มาของชื่อวัดนั่นเอง
นอกจากภายนอกจะประดับลวดลายปูนปั้นอันวิจิตรงดงามสีทองอร่ามแบบนี้แล้ว
ภายในพระอุโบสถก็ยังตกแต่งด้วยสีทองเช่นเดียวกันอีกด้วย
ต่อกันที่วัดสีน้ำเงินวัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงราย
วัดร่องเสือเต้นตั้งอยู่ที่ชุมชนร่องเสือเต้นตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
โดดเด่นของวัดร่องเสือเต้นที่เห็นได้ชัดก็คือ
วิหารวัดร่องเสือเต้น สร้างและออกแบบโดยศิลปินพื้นบ้านชาวเชียงราย
นายพุทธากาบแก้วหรือที่คนรู้จักกันในนามสลานก
หลังจากที่จบการศึกษาใหม่ๆก็มีโอกาสได้มาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
วัดนี้ใช้เวลาสร้างถึงสิบเอ็ดปี
โทนสีที่ใช้เป็นโทนสีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทองเพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับวิหารค่ะ
โดยสีน้ำเงินฟ้าของตัววิหารนั้นแสดงถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าที่ขจรกระจายไปทั่วโลก
เปรียบเสมือนดังท้องฟ้าที่สดใส เป็นศิลปะแนวพุทธศิลป์ร่วมสมัยที่แฝงด้วยธรรมของพุทธองค์
ส่วนพญานาคที่อยู่หน้าวิหารสลานกได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะของอาจารย์ถวันดัชนี
ที่เน้นลักษณะโครงสร้างที่เข้มแข็งเขี้ยวเล็บแหลมคม ดูน่าเกรงขาม แต่ก็มีความอ่อนช้อยในแบบล้านนา
ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรัชมงคลบดีตรีโลกนาถสีขาวมุกขนาดหน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง หกจุดห้า เมตร
รวมทั้งยังได้รับพระราชทานนามรัชมงคลบดีตรีโลกนาถที่หมายความว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นมงคลเจ้าในความเป็นราชา เป็นที่พึ่งในสามโลก
ถัดไปเป็นพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีห้าพระองค์มีความสูง ยี่สิบ เมตร โดยยอดขององค์พระธาตุได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกค่ะ
และสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ วัดสีขาว วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย
วัดร่องขุนอยู่ที่บ้านร่องขุนตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย
วัดร่องขุนเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยท่านอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์จิตรกรชั้นแนวหน้าของไทย
และวัดร่องคุณถือเป็นวัดที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยเป็นอย่างมาก
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างพากันเดินทางมาชมความงามกันตลอดทั้งปี
โดยอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ได้บริจาคทรัพย์สินส่วนตัว
และคุณวัญชัยวิทยาชาคอนเป็นผู้บริจาคที่ดินประมาณเจ็ดไร่เศษ
รวมเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาอื่นๆจนถึงปัจจุบันมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สิบสอง ไร่
ลักษณะเด่นของวัดคือพระอุโบสถที่ตกแต่งด้วยสีขาวเป็นพื้น
ประดับด้วยกระจกแวววาววิจิตรงดงามแปลกตาบนปูนปั้นเป็นลายไทย
เหนืออุโบสถที่ประดับด้วยสัตว์ในเทพนิยาย เป็นรูปกึ่งช้างกึ่งวิหก เชิดงวงชูงา
ดูงดงามแปลกตาน่าสนใจมาก ซึ่งวัดนี้ได้ถูกสร้างออกมาในรูปแบบของพุทธศิลป์ค่ะ
ความหมายของอุโบสถก็คือ สีขาวหมายถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณของพระพุทธเจ้า
สะพานหมายถึงการเดินข้ามจากวัฏสงสารสู่พุทธภูมิ
เขี้ยวหรือปากพญามารหมายถึงกิเลสในใจ
สันของสะพานหมายถึงมีอสูรอมกันข้างละแปดตัวสองข้าง

กึ่งกลางของสะพานเขาพระสุเมนดอกบัวทิพย์
มีสี่ดอกใหญ่ตรงทางขึ้นด้านข้างอุโบสถ
แทนความหมายซุ้มพระอริยเจ้าสี่พระองค์คือ
พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์

ขาวเหลืองน้ำเงินสีทอง
คือแต่ละสีนี่สวยงดงามจริง
เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่ก็ถือว่าทำให้เราได้ดึงดูดนะ
ในการที่จะไปเข้าวัดแล้วก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้ทำบุญ
บูรณปฏิสังขรวัดสืบสารเรื่องของศาสนาต่อไป
ชอบสีไหนก็เข้าวัดนั้นละกัน จริงชอบทุกสีก็ไปทุกวัดก็ได้
ดีครับหรือจริงแล้วมันเหมือนอย่างที่คุณชิสาบอกมันเป็นกุศโลบาย
อยากจะให้เราเข้าวัดทำบุญโดยเฉพาะช่วงวันปีใหม่ไทยแบบนี้
ก็ควรจะเข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองกันหน่อยนะคะ